เพิ่มการพิมพ์อีกได้ไหมจำนวนสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ละงวด
เพิ่มได้ไหมฮะอาจารย์ ถ้าถามว่าตอนนี้เรากำลังพิจารณาดูข้อมูล
อย่างรอบครอบอยู่ถามว่ากำลังพิจารณาดูข้อมูลอย่างรอบครอบอยู่ไหม
ดู แต่คำถามว่าตอนนี้เพิ่มหรือยังคำตอบคือยังนะครับ ผมอยาก
จะทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะถือ ครับ
แต่ว่าบางทีเราจะเห็นว่าคนขายบางคนบอกขายไม่ได้เพราะรับมาแพง
ขณะเดียวกันเมื่อเราจะพิมพ์สลากเยอะ

แล้วคนขายก็บอกว่าอยากได้สลากต่องวดเนี่ย

คนขายบอกว่าอยากได้๑๒๐ล้านใบหรือ๑๕๐ล้านใบ

และคนซื้อเนี่ยก็จะซื้อสลากประมาณหนึ่งร้อยล้านใบ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นมันสลากเนี่ยมันพอดีแผง

นะครับเพียงแต่ว่าคนซื้อเนี่ยนะครับเขาซื้อพอดีพอดี
เพราะเนี่ยมันจึงเป็นลักษณะไก่กับไข่

ถ้าเราพิมพ์สลาก ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านใบ
แล้วมันเกิดเหลือติดมือคนขายเนี่ยคนขาย
ขาดทุนอีกเนี่ยมันจะเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เราก็บอกกติกาง่ายว่าคนขายเนี่ยต้องรู้นะ
คนขายที่สมัครมาล้านคนเนี่ยเราจัดให้สลากได้
แค่สองแสนคนนะความต้องการขายมีเยอะ
แต่ความต้องการซื้อมันมีพอดีเพราะฉะนั้นผม
ตอบคุณภาคภูมิสั้นๆ ง่ายๆ คือเรากำลังพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ
แต่ตอนนี้เรายืนยันว่าเรายังผลิตออกมาที่งวดละหนึ่งร้อยล้านใบครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นในส่วนของผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
เขามีคนที่ที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้กับ
บางทีสลากมันต้องแยกหลายประเด็นนะครับ
หนึ่งคนรับสลากไปขายเองโดยตรง
กลุ่มหนึ่งคนรับสลากไปขายช่วงทันทีก็อีกกลุ่มหนึ่ง
คนที่ไม่มีสลากไปรับจากสลากขายส่งก็อีกกลุ่มหนึ่ง
คนที่มีชื่อคือระบบสลากเนี่ยจะเป็นคนที่มีชื่อสลากต้องแยกสองมุมก่อน
อันนี้ได้ประจำอันนี้ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สิบสองจุดแปด นะฮะล้านใบก็จะมี
อยู่นะครับก็เดี๋ยวผมเอาห้าหารประมาณสองหมื่นคนเอาง่ายๆแบบนี้นะครับประมาณประมาณเกือบสองหมื่นกว่าคนนะครับ
ตรงเนี้ยจะเป็นคนที่ได้มีรายชื่อและได้สลากไปเป็นประจำ
คนที่จะต้องเข้าไปกดในตลาดซื้อซื้อจองเนี่ยจะมี นะครับ
ก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ
แต่จะได้สลากไปหนึ่งแสนสองหมื่นคนครับ
แล้วก็มีทั้งผู้ที่เป็นถาวรกับทางฝั่งดิจิทัลด้วย

ไม่ต้องมาเอาโคต้าตรงฝั่งตรงตรงที่เขาเคยได้กันอยู่

เพราะเรายังใช้กรอบเดิมคือ

เราถึงบอกว่าตอนนี้เรากำลังพิจารณาด้วยความรอบคอบนะครับ

สมมติสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราเพิ่มสลากเข้าไป

ใช่ไหมจะขายกันไปเยอะอะไรขนาดไหน
เขาก็จะต้องมีปัญหาใหม่ ใช่เป็นปัญหาใหม่อ่าอย่างงี้
สมมุติพอเราเราทำแบบนู้นแบบนี้แบบนี้ปั๊บ
คุณภาคภูมิก็อาจจะมีคนที่เป็นประชาชนมานั่งสัมภาษณ์ว่า
ทำไมถึงไม่เข้าระบบดิจิทัล
ทำไมถึงเราอยากได้สลากราคาแปดสิบบาททำไมถึงไม่ได้
นะครับมันมีผู้ได้ผู้เสียเราเห็นใจคนขายนะ
เราจึงกำหนดเพดานสลากดิจิทัลไว้แค่ ยี่สิบ ล้านใบ ไม่เพิ่มมากไปกว่านี้
ถ้าระบบการขายข้างนอกเนี่ยเป็นการขายด้วยตัวเอง นะครับ
แล้วก็เป็นการขายที่ไม่ขายช่วงและขายในราคา แปดสิบ บาทนะครับ
ซึ่งอันนี้เราเข้าใจเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาเบาะแสให้ได้ว่า
ใครที่ขายช่วงเราตัดโควต้าทิ้ง และต่อไปจะเป็นคนขายจริงนะครับ
เอาเป็นว่าผมบอกก่อนว่าเรากำลังพิจารณาอยู่ว่าเราควรจะเติมไหมนะครับ
แล้วก็ยังเห็นใจคนขายอยู่นะครับ แต่บอกอีกนิดนึงนะ
พบว่านะครับว่าเราให้อำนวยความสะดวกกับคนที่ไปจองนะครับ
หน้าตู้เนี่ยหน้าตู้เนี่ยได้แค่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะ
เป๋า ตังค์ท่านก็เข้าไปแล้วก็ไปจองได้ครับ ครับเรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง